มากันที่บ้านนี้บ้างดีกว่านะคะสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งนิวเคลียร์หรรษาตอนนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่เตรียมจะเป็นป๋าดันแม่ดันให้กับน้องไทก้า ลูกชายคนโตแล้วนะคะโอ้โห
ลูกชายคนแรกค่ะอายุเนี่ยสี่เดือนคุณแต่ว่าเดือนหน้าเตรียมออกงานแล้วนะจ๊ะ
คนมองว่าเฮ้ยมันเร็วเกินไปหรือเปล่าแต่ทางด้านคุณแม่เองก็ออกตัวก่อนเลยว่า
เบื้องต้นเนี่ยมีกฎเกณฑ์ในการรับงานให้ตามความเหมาะสม
แล้วก็อยากจะตามใจสามีที่อยากจะดันลูกชายเข้าวงการก่อนจะบอกว่าถึงแม้จะมีทายาทแล้ว
แต่ว่าชีวิตคู่ยังหวานอยู่เลยนะคะ
ช่วงก่อนอันนี้ก็ติดต่อมาเยอะมากแต่ว่าน้องก็ยังไม่พร้อมแต่ว่าตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ
ไม่เป็นแถมด้วยซ้ำเราไม่ได้ทำให้เขาเหนื่อยหรืออะไรที่มันมากเกินไป

ไวมากแบบคุยตั้งแต่สองเดือน
คอแข็งตั้งแต่เดือนแรก

เนี่ยให้ของขวัญกันทำไมเราไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้

อยากเจอตัวเป็นเดี๋ยวเดือนหน้ามารอดูกัน

แต่ว่าคุณแม่นี่เป๊ะไวมากเลยนะ

ไวมากเขาดูแลตัวเองดีด้วยแหละเนาะ